ท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่น่าเศร้ามากนะครับเกิดขึ้นที่สิงห์บุรีครับมีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับขับรถกระบะไปนะครับ แล้วก็ไปชนท้ายรถเทรลเลอร์เสียชีวิตทั้งสองนะฮะลูกชายวัยสองขวบทุกวันนี้กำพร้านะฮะ ถามถึงแต่พ่อกับแม่นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเก้าตุลาคมนะครับ บนถนนสายเอเชียขาขึ้นนค ค่ะ

ขวบเนี่ยญาติญาติบอกว่าอย่างวันรุ่งขึ้นหลังเกิดเหตุเนี่ยนะตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเด็กเนี่ยถามเลยบอกพ่อกับแม่ไปไหนแล้วก็ร้องไห้บอกยายยายโทรหาพ่อกับแม่ให้หน่อยญาติญาติก็ไม่รู้จะบอกยังไงค่ะเพราะว่ายังเด็กมากนะฮะ๒ขวบเท่านั้นนะครับตอนนี้ก็ทำได้แค่ก็คงต้องช่วยกันเลี้ย

สียชีวิตตอนประมาณตีสองแล้วตื่นเช้ามาเงี้ยลูกเขาก็จะถามหาพ่อกับแม่ ทางโอ้โห ถามฮะถามฮะ เมื่อกี้ยังถามเลยที่ผมพามาเนี่ยมีคนมาเยี่ยมไง ถาม แต่เราก็ เราก็บอก เราก็บอกเขาพ่อไปขับรถพ่อไปทำงาน คุณผู้ชมคะแม่ของนายณัฐพลผู้ตายอะค่ะคุณแม่จำเนียนศรีอภิญญาก็เล่าให้ฟังว่าที่บ้านทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งสินค้าวันเกิดเหตุลูกชายเพิ่งกลับจากจังหวัดกำแพงเพชรนะคะเพื่อมาหาครอบ
กับลูกสะใภ้และหลานวัยสามขวบพากันไปกินข้าวค่ะจากนั้นก็พาหลานไปส่งที่บ้านของลูกสะใภ้ในเขตอำเภออินบุรีฝากให้ยายเลี้ยงเอาไว้นะคะจากนั้นทั้งคู่เขาก็ออกไปเที่ยวจนมาเกิดอุบัติเหตุพอรู้ข่าวรีบออกมาดูปรากฏว่าทั้งคู่เสียชีวิตแล้วยังติดใจเกี่ยวกับสาเหตุของการชนนะคะเนื่องจากว่าเจ้าของรถเทรลเลอร์ให้ข้อมูลกับตำรวจว่ารถของลูกชายขับไปชนท้ายซึ่งแม่เองไม่เชื่อว่าเป็นไปได้นะคะ
รถเทรลเลอร์น่าจะมีการเปลี่ยนเลนหรือว่าตัดหน้ารถหรือเปล่าจนทำให้รถของลูกชายเนี่ยที่ขับมาทางตรงพุ่งไปชนท้ายอย่างจังแม่เสียใจมากนะคะเสียดายอนาคตของลูกชายกับลูกสะใภ้ถึงแม้จะมีอาชีพขับรถสิบล้อแต่ก็เป็นธุรกิจที่กำลังไปได้ดีแล้วก็เป็นห่วงหลานชายวัยสามขวบอะค่ะต้องเป็นเด็กกำพร้านะคะอายุแค่สามขวบเองหลายคืนที่ผ่านมาหลานชาย
ก็เอาแต่ร้องไห้ถามหาพ่อกับแม่นะคะ จนต้องหาสิ่งของมาปิดรูปหน้าศพเอาไว้ไม่ให้หลานเห็น ก็ยืนยันว่าจะช่วยกันดูแลหลานคนนี้ต่อไปนะคะ ครับสิ่งหนึ่งก็คือญาติญาติก็คงจะมองว่าจะบอกหรือจะอธิบายกับเด็กยังไงในวัยแค่สองสามขวบแบบนี้ว่า พ่อกับแม่เสียชีวิตแล้ว ครับค่ะซึ่ง ทั้งคู่ก็จะมีการฌาปนกิจศพพร้อมกันในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ